เสนอตัวเข้ามาเยอะส่งอีเมลมา
เมื่อสักครู่ถ้าน้องเห็นนั่นคือคนญี่ปุ่น
อยากจะมาทำทีมชาติอายุสิบเก้า และเขาก็มีโปรไฟล์ที่ดี
เขาทำทีมชาติญี่ปุ่นอายุสิบหกสิบแปด ยี่สิบเอ็ดเอ่อสิบหกสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสามไปบอลโลกมาแล้ว

แต่เมื่อเข้ามาเราเราเป็นเจ้าบ้านเราก็ต้องต้อนรับคุยกับเขา

คุณมีความต้องการยังไงเดี๋ยวเราจะดูนะครับ

เขาเป็นโค้ชญี่ปุ่นซึ่งเคยพาทีมชาติอายุสิบหก สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ไปบอลโลกมาแล้ว

ทีมชุดใหญ่เนี่ยมันก็มีโค้ชทีมชาติหรือโค้ชที่มีความต้องการอยากจะเข้ามา

เราพิจารณาหมดครับเราอยู่เฉยไม่ได้นะครับ

เราก็ต้องเตรียมตัวเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันไหน

แต่ก็ชอบนะครับคนที่เคยพาทีมชาติบางทีมไปถึงรอบสุดท้ายของบนโลกนี้
คุณไม่ชอบเหรอเออ

ชอบแต่แชมป์อาเซียนนะ หรือเปล่า
ผมไม่เคยพูดว่าผมจะไม่เคยจะจะไม่ต่อสัญญากับซิโก้
ตามหลักความจริงเนี่ยนะครับ
ซิโก้ยังมีสัญญาอีก สองสาม เดือน
เขาควรจะทำหน้าที่เขาให้หมดตามสัญญา

ก็เห็นมีแต่ตีปลาหน้าไซกันไปเรื่อย

ถามผมให้ผมตอบ

และต่อไปก็ไปขยายว่า

นับหนึ่งนับสองนับสาม

มาบอกผมว่าจะเปลี่ยนไหม

วิธีการที่กดดันโดยใช้สื่อ
หรือการตีปลาหน้าไซเนี่ย

เพราะผมไม่สะเทือนสำหรับสิ่งเหล่านี้
และผมพูดผมก็จะตอบตรง

ไม่มีผลงานหรือพฤติการไม่ดี

ใครทำอะไรนี่ผมรู้นะครับ
อย่ามากดดันโดยวิธีนั้นวิธีนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปร่วมกับการสร้างสถานการณ์ที่ไม่ถูกไม่ต้องเนี่ย

แต่คิดถึงประเทศชาติบ้างนะครับ
ถ้าผมทำไม่ดีผมไม่มายืนเป็นนายกอยู่หรอก
ผมมีจุดเสียหายผมไม่มายืนมาเป็นนายกหรอก
ผมรู้ว่าทุกคนมีทุนทางสังคม
ผมก็มีทุนทางสังคมนะครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ควรทำ

กลับไปดูตัวเอง
ทบทวนพฤติกรรมตัวเองและคนใกล้ชิด
ว่าอะไรดีไม่ดีอะไรควรทำไม่ควรทำ

ผมไม่มีทางให้ใครมาชี้นำผม
แล้วถ้าผมจะตัดสินใจอะไรเนี่ย

นาทีเดียวไม่ต้องหาลือใคร
จะเห็นว่าทุกสิ่งที่ทุกอย่างที่ผมทำมาเนี่ย
ทำแบบถูกต้องชัดเจน
และเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับกฎหมาย
แล้วก็ไม่ต้องมีใครทั้งสิ้นมาชี้นำมากดดันผม
ยิ่งกด ยิ่งสู้